วันนี้นอกจากจะเป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
ก็เป็นวันที่เด็กต้องไปโรงเรียนด้วย
หลังจากหยุดยาวกันมาได้สามเดือนกับยุคพิษโควิดสิบเก้า
บรรยากาศเนี่ยวันนี้จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปดูกัน
แต่ละพื้นที่ก็คึกคักแตกต่างกันออกไป
ที่เปิดเรียนวันแรกก็จะร้องไห้กระจองงอแง

ครั้งแรกในการจูงตัวเองเข้าไปยังห้องเรียนมันก็จะลำบากหน่อยแหละ
แม่บางคนก็ไปส่องลูกดูอยู่หน้าห้อง
สุดท้ายเด็กก็ต้องเดินเข้าโรงเรียนกันไปแบบนี้แหละค่ะ
บางคนก็เนี่ยร้องไห้กันแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพที่โรงเรียนเตรียมนานาชาติผู้ขจรที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เปิดเรียนวันแรกนักเรียนมีความพร้อมจะมาเรียนหนังสือค่ะ
แต่ว่าระดับเด็กเล็กอนุบาลที่เข้าเรียนใหม่
บางคนก็ร้องไห้แหละไม่ยอมเข้าโรงเรียน
ผู้ปกครองครูก็ต้องให้กำลังใจ
เพราะว่าเป็นการจากบ้านครั้งแรกนะคะ

ก็เดินตามคุณครูเข้าโรงเรียนค่ะ
ส่วนรุ่นพี่ต่างดีใจที่พบเพื่อนๆอีกครั้ง
หลังปิดเทอมไปนานจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เขาก็มีการจัดจุดคัดกรองเด็กนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนนะคะ
มีระบบฆ่าเชื้อแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องสแกนใบหน้า
ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปภายในโรงเรียนด้วย
ยุคนี้นะเป็นยุคที่เขาถูกมาตรการต่างครอบเอาไว้นะ
เขาต้องปรับตัวเยอะ น่าเห็นใจเหมือนกันนะฮะ
ไปต่อที่โรงเรียนปราจีนราชอำรุงครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เป็นโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดสังกัดสพมเขตเจ็ด
บรรยากาศก็คึกคักเหมือนกันนะฮะนักเรียนชั้นมหนึ่งก็เข้าเรียนเป็นปีแรก
นี่ชุดก็ไม่เอียมมาเชียนะฮะส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็เดินทางมาส่งถึงโรงเรียนแล้วครับ
ส่วนการจัดการกับเรื่องของการป้องกันโควิดสิบเก้าก็มีการกำหนดให้นักเรียนนั้นสลับกันมาเรียนครับ
โดยจัดแบ่งให้นักเรียนที่มีเลขประจำตัวเลขคู่กับเลขขี้เนี่ยสลับกันนะ
วันนี้เป็นวันของเลขขี้ก็ให้มาเรียนก่อน หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนจากทั้งหมด สามพันสี่ร้อย คน
พรุ่งนี้ที่เหลือก็สลับกันเข้ามาเรียนกันต่อไปป้องกันการรวมกลุ่มกันเยอะแล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
ก็เป็นมาตรการที่แต่ละโรงเรียนก็ได้ออกมานะคะ ไปต่อกันที่โรงเรียนศรีวิทยาอำเภอบางปะกงที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
จัดระบบแบบสแกนใบหน้าเลยค่ะสแกนใบหน้าของนักเรียนและครูผู้ปกครอง
ก็จะต้องเข้าไปเนี่ยต้องผ่านจุดเช็คอิน
ผู้ปกครองเองก่อนเข้าโรงเรียนได้ต้องใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
ก่อนที่จะเข้าไปส่งบุตรหลานด้านในด้วย
โรงเรียนก็มีการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง
เป็นแบบผสมห้องเรียนหนึ่งนะคะก็จะมีนักเรียนสิบเก้าถึงยี่สิบคน
แต่ละโต๊ะก็จะมีฉากใสกั้นเอาไว้ระหว่างนักเรียน
ให้ครูทำความสะอาดแล้วก็ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดนะคะ
ส่วนปิดท้ายกันที่โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีค่ะ
เขาเปิดการเรียนการสอนแบบแบ่งกลุ่ม

ก็จะเป็นการทดสอบแบ่งเรียนแบบชายหญิง
ขณะที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลค่ะมีนักเรียน สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
เช้านี้ทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรองแบบนี้ค่ะ
ทำความสะอาดล้างมือที่อ่างล้างมือของโรงเรียน
แบบใช้เท้าเนี่ยเหยียบลงไปแล้วน้ำก็จะพุ่งออกมาแบบนี้
โต๊ะเรียนค่ะก็ต้องเว้นระยะห่าง
จัดการเรียนแบบผสมผสานแบบใหม่นะคะ
ทั้งมาที่โรงเรียนด้วยแล้วก็จัดการเรียนแบบออนไลน์ด้วย อืม
ภาพที่เห็นมาช่วงเช้าจะมีคุณพ่อคุณแม่นะไปยืนเกาะรั้ว
ส่องดูลูกซิเป็นยังไงบ้าง เป็นห่วงไง
ร้องหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ